ว่าข่าวนี้ในงานเดียวกันนี้ขอน้ำแข็งมาประคบตาหน่อยค่ะ
เพราะว่าตอนนี้ตาเนี่ยร้อนไปหมดแล้ว

ถูกต้องแล้วค่ะเพราะเมื่อวานนี้สาวพลอยเชอร์มาน

ก็แบบว่าเหมือนติดตลกนิดนึงก็เลยเขย่าดูถ้ามีได้อีกข่าวหนึ่งเลยนะ

แล้วเอาจริงนะดิฉันทำข่าวกับมัมพลอยมานาน
ไม่เคยเห็นเขาแบบอายม้วนต้วนขนาดนี้เลย

พลอยก็เก็บทรงให้อยู่สิคะ ดูสิ แล้วใครดีใจเกอร์แบบดิฉันบ้าง คือสรุปแล้วหนุ่มโต้งเขาแค่โผล่มาเซอร์ไพรส์
ก็คือผมมาเตอร์ไพรส์สาวพลอยกลางวงสัมภาษณ์แบบนี้นี่แหละด้วยการ หอบเอาดอกไม้มาแสดงความยินดี
เพราะว่าทั้งคู่คิวงานแน่น
ใช่เขามารอตั้งแต่บ่ายสามอะ โอ้นี่ก็คือความตั้งใจแบบที่สุดแล้วนะคะ ซึ่งอย่างที่ทราบกันดีเนาะว่า
หลายคนก็ลุ้นนะว่ามันจะมีไหมอะช็อตคุกเข่าขอแต่งงานแต่ก็ไม่มีนะคะแค่มามอบดอกไม้ให้แค่นี้
นักข่าวก็กรี๊ดกันดังสนั่นหูอื้ออึงกันไปหมดแล้วจ้ะซึ่งก็ทำเอาทั้งสาวพลอยแล้วก็หนุ่มโต้งเนี่ยเขินอย่างที่เห็น
แบบเก็บทรงไม่อยู่กันเลยทีเดียวเห็นช็อตหวานหวานแบบนี้สาวพลอยเขาออกตัวนะคะว่า
ไม่คิดเลยว่าฝ่ายชายเนี่ยจะทำถึงขนาดนี้จะโผล่มาให้กำลังใจแบบนี้
ส่วนเรื่องความหวานค่ะเจ้าตัวโบ้ยว่าเพราะฝ่ายชายหวานถี่ยิบแบบเนี้ย
ก็เลยทำให้กลายเป็นคนคลั่งรักค่ะเอ
ส่วนเรื่องอนาคตขอตอบตามเดิมเลยนะคะว่าผู้หญิงวัยสี่สิบเนี่ยไม่โฟกัสเรื่องแต่งงาน
ขอใช้ชีวิตแบบนี้แฮปปี้ที่สุดจ้ะ
มันโดนกลืนแล้วอะ เขาว่าเป็นคนข้างรักก่อนพลอยเลยข้างรักตามเขา ตอนนี้ก็พอกันน่ะ

คำว่าแต่งงานมันอาจจะแบบอาจจะเร็วไปสำหรับสำหรับเราอะไรอย่างนี้
วันนี้ดีพรุ่งนี้ดีก็โอเคแล้วเพราะว่ามันไม่มีใครรู้อนาคตได้เลยสัก
บางคนแต่งงานไปอนาคตเลิกกันก็มีแต่พลอยรู้สึกว่าถ้าวันนี้เรา
เรายังได้อยู่ด้วยกันอยู่พรุ่งนี้เรายังได้อยู่ด้วยกันอยู่